ถ้าแบบดอกจริงมันแพงก็น้ำตาลป้า
อย่างเงี้ย ก็ไดจะ บอกว่ายังไง้ ซื้อเอง มีคนเอา มาให้ยังไงคะ มันยังหวานอยู่

เดี๋ยวจะเอามาคุยอีกนะ เอาไปเลยเข้าเรื่อง
มาเข้าเรื่องกันหน่อยนะครับเดี๋ยวไปหลายๆจังหวัดเลยครับค่ะ

แล้วก็ไปที่นี่กันก่อน

ไม่ได้เห็นกันบ่อยนะแบบนี้กับงานแต่งงาน
ของไก่ชนครับ
ไก่ชนตัวนี้ไม่ใช่ราคาถูก

แล้วที่เห็นอยู่ก็มีเจ้าบ่าวก็คือ
เจ้าเทาสามแสนนะครับ

ของนาย กิตติศักดิ์สำราญจิต

จัดขบวนขันหมากสินสอดพร้อมสุราผลไม้

แห่ไปสู่ขอแม่เจ้ายอดประดู่

คอไก่เนี่ยก็มีสร้อยทองคำเป็นสินสอดทองมั่น

นี่แหละครับมีนายอำเภอสอยดาว
เป็นประธานในพิธีผูกข้อเท้าให้กับคู่บ่าวสาว

ก่อนส่งตัวเนี่ยเข้าเรือนหอสีชมพู
เรือนหอหรือว่าเรือนเล้า
น่าจะเป็นเล้า เรียกว่าเรือนหอละกัน
เขาบอกว่ามีประชาชนมาร่วมงานเป็นศักดิ์ขีพยานกว่าสองร้อยคน
ก็เลี้ยงโต๊ะจีนคนอะเมื่อกี้ งานใหญ่นั่นเนี่ย เออเอาล่ะ
เอาล่ะไม่พอไม่พอไปที่จังหวัดปฐุมธานีคุณผู้ชมครับ
ไปดูของสุนัขกันบ้าง

เขาร่วมกับชมรมสุนัขพันธ์เล็กแห่งประเทศไทย
ก็สุนัขพันธุ์จิ๋วน้องใบตองชอบ

ใช่ไหม น่ารักมากเลยชุดนี้โอ้โห

ชีวาว่าระหว่างเจ้าไพลินสามขวบเพศผู้
กับน้องดำหกขวบเพศเมีย

บอกแล้วความรักเนี่ยเรื่องตัวเลขมันไม่ใช่อุปสรรคคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ยังมีการจดทะเบียนสมรสถือว่าเป็นสามีภรรยา
แบบสุนัขที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เออ

ของสมาคมพ่อพันธ์สุนัขแห่งประเทศไทยนะครับ

ดูสิพันจิ๋วน่ารักทั้งคู่เลยนะคะ
เป็นไงใครที่ชื่นชอบสุนัขนี่ดูข่าวนี้
นี่นึกว่าแฟชั่นโชว์โอ้ขับรถมาเองเลยเหรอ

อย่าลืมนะจดทะเบียนสมรสและทำใบขับขี่ด้วย

เอ้าพอแล้วสำหรับเรื่องของสุนัขเรื่องของสัตว์นะ

ไปที่จังหวัดตรังครับคุณผู้ชมครับคู่บ่าวสาวยี่สิบคู่จูงมือกัน

แต่มันปลูกด้วยกันไงแล้วก็เติบโตไปด้วยกัน
เขาเรียกว่าพากันไปปลูกความรัก

เขาก็ปลูกกันนี่แหละครับที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เก้าสิบห้าเขตเทศบาลนครตรังนะครับ
เป็นการปลูกต้นมเหศักดิ์และศักดิ์สยามินครับ
โอ้โหมีผู้ว่าราชการจังหวัดและอีกหลายหน่วยงาน
ร่วมเป็นสักขีพยานความรักท่ามกลางบรรยากาศชื่นมื้นและอบอวนไปด้วยความสุขนะครับ
กิจกรรมนี้นะครับถือว่าเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นในพิธีวิวาใต้สมุทร สองพันสิบ
จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ช่วงเช้า
คู่รักเขาก็จะไปปลูกต้นไม้กันก่อน
จากนั้นเดี๋ยวเขาก็จะไปวิวากันใต้สมุทรต่อนั่นเองครับ

ดิฉันอ่านข้อความในไลน์เมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่า
หมากลัวแมวแต่รักหนูนะ

เดี๋ยวนะกลัวหมากลัวแมวแต่รักหนูนี่คือยังไง รักหนูไง

บอกว่ารักหนูนะกับใครไหม
อาจจะไม่ได้บอกว่ารักแต่เอ็นดู
เอ็นดูหนูนะหนูเนี่ยน่ารักจริงเลย

น่ารักไปหมดแหละ ชอบเล็ก อยากจะเชื่อเหลือเกิน